เวลาแล้วไปตามล่าหาผู้โชคดีกันดีกว่า
เราแจกทั่วไทยถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่
เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
และส่งฝามาลุ้นโชค คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้ แบบนี้
บาวแดงสิบบาท คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาวแดง
เหลือบดูนาฬิกานี่มันก็อีกไม่กี่วันจะสิ้นเดือนแล้วนะสองสาว

เป็นเดือนที่ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดราชการเลยนะ
เหนื่อยจริงถ้าเพิ่มวันหยุดได้ถามจริงสองคน
อยากจะเพิ่มวันหยุดให้เป็นวันไหนดี
ดิฉันนะขอหยุดวันที่ออกสลากินแบ่งรัฐบาล
เพราะว่าถ้าถูกรางวัลมาจะได้กรี๊ดลั่นบ้านแล้ว

ต้องนอนร้องไห้อยู่คนเดียว เออแม่
เป็นคนเหมือนบุกสองบุคลิกอะเดี๋ยวร้องเดี๋ยวดีใจ

อ๋อไม่ต้องหยุดทุกเดือนก็ได้ค่ะดิฉันขอแค่สองวัน เฮ้ยคุณขอ

นุมัติให้ลาออกไปเลยไม่ต้องทำแล้วงาน

งั้นเป็นสองวันนี้ก็ได้ วันฝนตกกับแดดออก อะไรฮะ

เป็นคนขี้เกียจเนอะแต่เอาจริงนะไม่ขนาดนั้นหรอก

ทำงานแล้วมีความสุขวันหยุดก็ไม่จำเป็น

เคยได้ยินคนพูดนะแต่ว่าตอนนี้เขาไม่พูดอีกเลย
ตั้งแต่เขามีมีเพื่อน มันมันคือ

นั่นคือความสุขในการทำงาน

ในเมื่อเรามีวันหยุดแล้วก็หยุดไป

ก็พูดถูๆไถๆข้างๆคูๆไปไม่ว่า

บอกอย่างนี้เลยว่าต่อให้จะหยุดหรือไม่หยุด

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ขยันแจกแจกทุกวัน
ผู้โชคดีทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว

ทั่วทุกภูมิภาคของไทยแล้วแจกมาร้อยคัน
ปัจจุบันแจกเพิ่มต่ออีกร้อยคัน

เพื่อต่อยอดสร้างอาชีพให้กับตนเองได้นะครับ

แล้วที่สำคัญก็บอกว่าต้องส่งมาก็คือ
ฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง
ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย แต่ถ้าเกิด
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือ
เท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ย้ำเลยนะคะย้ำกันให้ชัดอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าคุณเนี่ยอยากจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รุ้นรับรถมอเตอร์ไซค์
เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้
บอกเลยว่ารีบส่งเข้ามา
ตอนนี้เราทราบกติกากันแล้วนะคะ

จะเป็นของใคร
ผู้โชคดีได้แก่

ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยต้องบอก

ใช่แล้วลุ้นกันมากบางคนตั้งความหวังไว้เยอะไม่ได้

งั้นทำให้หายเครียดด้วยการทายปัญหาหน่อย
ดนตรีอะไรทำให้เด็กน้องหนูขาดเรียน
วงอะไรที่เด็กขาดเรียน
เอาเป็นวงเพกาวสนามเด็กเล่น
เด็กอยากมาเล่นวิ่งวิ่งเล่นสไลเดอร์

ถ้าวงเพลงเราไม่ใช่ดิฉันว่า
เขาเล่นอะไรกันนะคะคุณสามคนนั้น
บางทีผมว่าพวกเราควรจะต้องไปหาหมอบ้าง
พวกนี้ก็เลอะเทอะเปื้อนกันไปหมดเลย

ที่สำคัญอย่าลืมมาร่วมสนุกกันได้กับคาราบาลแดง